พูดถึงนายธนทรนะคะ ก็จะพาไปดูบรรยากาศกิจกรรมที่จัดขึ้นที่พรรคอนาคตใหม่
ซึ่งวันนี้จัดงานขายของที่ระลึกเป็นการระดมทุนเข้าพักนะคะ
ชื่องานว่าอนาคตใหม่ไฟแรงเฟอร์เพิ่งเสร็จสิ้นไปนะคะ
สำหรับบรรยากาศทั้งหมดจะเป็นอย่างไรเราประมวลมาให้ได้ชมกันค่ะ
อนาคตใหม่ไฟแรงเฟอร์คือชื่องานระดมทุนของพรรคอนาคตใหม่เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา
โดยนำสินค้าของที่ระลึกต่างๆ มาจำหน่าย ทั้งหนังสือโฟโต้บุ๊กรวมภาพธนาธร
เสื้อยืดสกรีนลายโลโก้พักเคสโทรศัพท์หมวกและสติ๊กเกอร์แจกฟรี
สำหรับผู้สนับสนุนและบรรดาฟิวเจอร์ริสต้าที่เดินทางมาในงาน
พร้อมจัดบูธให้ร่วมสมัครเป็นสมาชิกพักทั้งแบบรายปีและแบบตลอดชีพ
มีค่าใช้จ่ายบำรุงพักเริ่มตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาท ไปจนถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อปี
หรือจะบริจาคผ่านเว็บไซต์ของพักได้ตั้งแต่ สองร้อย บาทขึ้นไป
ผู้ร่วมงานที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ยังสามารถเขียนโพสต์อิตบอกความรู้สึก
หรือให้กำลังใจนายธนทรแกนนำและสมาชิกของพรรคติดบริเวณโพสต์อิสวอลได้อย่างไม่จำกัด
ไฮไลท์ภายในงานระดมทุนครั้งนี้ยังมีการล้อมวงพูดคุยกับนายธนาธรหัวหน้าพรรค
พร้อมไปกับการทักทายบรรดาฟิวเจอร์ริสต้าที่ดูผ่านไลฟ์สดทาง เฟซบุ๊ก
และช่วงเวลาที่ผู้ร่วมงานเฝ้ารอคือรุ้นที่จะได้เป็นผู้ชนะการประมูลของที่ระลึก
ของใช้ส่วนตัวของบรรดาแกนนำโดยเฉพาะของนายธนทรมาครอบครอง
เริ่มต้นที่ราคา ห้าร้อย บาท ซึ่งทุกคนที่เข้าร่วมในงานวันนี้
ต่างติดตามให้กำลังใจพักมาตั้งแต่เริ่มต้นและพร้อมที่จะให้กำลังใจ
สนับสนุนแนวคิดของพักต่อไปและขอให้ทำตามนโยบายที่ได้ให้ไว้
ติดตามพรรคอนาคตใหม่มาตั้งแต่ต้นเลยไหมครับ ใช่ครับตั้งแต่ต้นเลยครับ
ก็ตามข่าวตามนโยบายพักครับแล้วก็สัมภาษณ์การให้สัมภาษณ์ของคุณ

ก็สนับสนุนครับเพราะว่าเป็นแนวความคิดของคนรุ่นใหม่
อยากฝากถึงว่า เราเป็นคนมีอนาคต
เราก็อยากได้อนาคตที่ใหม่แล้วก็ดีคือยิ่งขึ้นเนอะเพื่อ ลูกหลานเรา
อาจจะไม่ใช่ตัวเราเองในตอนนี้อาจจะเพื่อลูกหลานเราก็ได้
เราก็อยากให้แค่ให้โอกาสคำว่าโอกาสซึ่งเราก็เคยทำงานและเคยอยากได้โอกาสเหมือนกัน
ซึ่งตอนนี้เราก็เลือกที่จะให้โอกาสเขา อย่างที่เราบอกว่าอยากให้โอกาสเขา
การที่ให้โอกาสเขาแล้วฟังทัศนคติเขาแล้วเราจะดูว่าเขาทำได้อย่างที่พูดไหม
คนเราอะมันพิสูจน์กันด้วยระยะเวลาถ้าเขาพูดได้ซึ่งหมายความว่า
ถ้าเขาทำได้เราก็จะสนับสนุนและเด็กที่จะโตขึ้นไปในอนาคต
ก็เห็นในวันนี้แล้วฟังในวันนี้เขาจำได้นะคะ
ใช่ว่าเขาจะจำไม่ได้ในอนาคตซึ่งนั่นแหละค่ะ
ที่เราอยากจะมาดูอยากจะรู้ว่าเหตุการณ์ว่าจะเป็นยังไงต่อไป
หัวหน้าพักอนาคตใหม่ยังกล่าวขอบคุณผู้สนับสนุนทุกๆคนที่มาในงานระดมทุนวันนี้
พร้อมยืนยันว่าเงินทุกบาททุกสตางค์
อนาคตใหม่จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้กับประชาชน
เป็นเสียงพิสูจน์แล้วว่าคนต้องการพรรคการเมืองแบบนี้นะครับ
ดังนั้นไม่มีอะไรนอกจากคำขอบคุณที่อยากจะมอบให้กับทุกท่าน
งานระดมทุนของพักอนาคตใหม่ดูแตกต่างไปจาก
งานระดมทุนของพักการเมืองอื่นที่เคยจัดมา
เพราะผู้ร่วมงานสามารถกำหนดจำนวนเงิน
ที่จะสนับสนุนพักที่รักได้ตามอัธยาศัย
และหลังจากนี้พักอนาคตใหม่จะแถลงยอดรายได้จากการระดมทุน
และยอดเงินที่นำไปใช้จ่ายอย่างโปร่งใสกับประชาชนต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน